คุณผู้ชมครับมาเริ่มติดตามข่าวแรกกับชัดข่าวเที่ยงวันนี้นะครับ

ที่มีการเปิดให้ประชาชนได้เดินทางเข้าไป
เข้าชมนิทัศกาลงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ก็มีประชาชนเนืองแน่นทีเดียวนะครับไปรอชม
กลุ่มแรกที่เข้าไปต่อแถวตั้งแต่บ่ายสามของเมื่อวานนี้
โอ้โหนานมากทีเดียวคืออยากจะไปชมมากเลยนะครับ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ก็เป็นสถานที่จัดนิทัศกาลงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ประชาชนเรือนหมื่นนะครับยังคงรอต่อแถวเข้าชมพระเมรุมาตรอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งประตูคัดกรองก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับ
ประชาชนกลุ่มแรกที่เข้าจุดคัดกรองเขาบอกว่าเดินทางมาต่อแถวตั้งแต่บ่ายสามของเมื่อวานนี้
ขณะที่บริเวณด้านนอกจุดคัดกรองหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
หางแถวอยู่ที่บริเวณถนนราชดำเนินฝั่งครองหลอดครับ
และมีประชาชนเข้ายาวตลอดริมถนนของครองหลอดสามร้อยเมตร
เมื่อรวมกันกับจุดคัดกรองรัตนโกศิลป์คาดว่าจะมีประชาชนสะสมตอนนี้ประมาณกว่า สามหมื่น คนทีเดียว
ทางนี้จะมีการเปิดพระเมรุมาตรให้ประชาชนเข้าชมนะครับระหว่าง สองถึงสามสิบ พฤศจิกายน ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม
กำหนดเข้าชมรอบละ ห้าพันห้าร้อย คน ใช้ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงต่อรอบนะครับ
คาดว่าจะมีผู้เข้าชมวันละประมาณหนึ่งแสนคน
โดยขั้นตอนง่ายคุณผู้ชมครับการเข้าชมประชาชนทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรองทั้ง ห้า จุด
ซึ่งสามจุดเป็นของประชาชนทั่วไปมีจุดคัดกรองที่ถนนสนามชัย
หน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนถนนท่าช้างและตรงข้ามกับโรงแรมรัตนโกสินทร์
ส่วนผู้พิการครับต้องผ่านจุดคัดกรองบริเวณหลังกระทรวงกลาโหม
และพระสงฆ์ก็สามารถเข้าได้ที่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
นอกจากนี้กำชับเรื่องของการแต่งกายนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางไปชมนิทัศกาลนี้
ควรจะแต่งกายด้วยสีสุภาพเรียบร้อย เช่นเดียวกันกับการเข้าชมวัดพระแก้วนะครับ งดกางเกงยีนขาดหรือว่ารัดรูป งดสวมรองเท้า

เสื้อต้องมีแขนกระโปรงก็ต้องคลุมเข่า
ถ้าเป็นกางเกงก็เป็นแบบกางเกงผ้ารองเท้าต้องไม่ใช่รองเท้าแตะ
คืออยากให้ทุกคนไปแล้วได้เข้าไป
ไม่อยากให้ไปแบบเหมือนโดนคัดออกตอนที่ตรงจุดคัดกรอง